ท่านผู้ชมครับไปที่จังหวัดตากนะครับคนร้ายพยายามจะเข้าไปชิงทรัพย์แม่ค้าร้านขายของชำ ลูกสาวเข้ามาช่วยเนี่ยถูกฟันมือหืมแทบขาดนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ นี่ลักษณะ สวนออกไปอย่างนี้นะครับ หลังก่อเหตุแล้วนะครับขี่รถหนีไปนะคค่ะ รับมุมกล้องมันอาจจะไม่ชัดแต่ตอนเกิดเหตุเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยฮะ

จะไปหยิบไฟแชคให้ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ตรงเข้ามาประชิดตัวเลยนะครับ

ไม่ดีกลัวแม่จะถูกฟันจะถูกทำร้ายเอาตัวเข้าขวางนะครับจังหวะที่คนร้ายจะฟันแม่เนี่ย
ยกแขนขึ้นมากันถูกฟันเขาที่ข้อมือเกือบขาดนะครับทุกผู้ชมครับ
คนร้ายก็เลยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ไม่ได้อะไรก็จริงแต่ว่าลูกสาวเจ้าของร้านนี่สาหัสนะฮะ
ขออนุญาตทำภาพสี อย่างนี้หน่อยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าแผลมันลึกมากเกือบขาดเนี่ย
สพวังเจ้าไล่ล่าทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนี้ก่อเหตุตอนค่ำเนี่ย
สุดท้ายไปเจอตัวนะครับเพราะว่าไปเจอจักรยานยนต์ก่อนเหมือนกับที่ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาจำได้ ไล่ไปเจอที่บ้านหลังนี้นะครับจอดอยู่แถวข้างสวนมะนาวท้ายหมู่บ้านคลองราช ค่ะ
จุดเกิดเหตุสามกิโลเมตร ก็ตามไปจนถึงเจ้าของรถเนี่ย
เจอนายสรศักดิ์สิริเวศอายุสามสิบเอ็ดปี
อดีตเนี่ยเคยถูกจับดำเนินคดีข้อหาเรื่องยาเสพติดเมื่อสามเดือนก่อนนี่เอง
ก็ประสานผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบที่บ้าน
ทีแรกนายสรศักดิ์นอนอยู่ในบ้านเนี่ยแม่เขาออกมาดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นลูกชาย
ทำอะไรหรือเปล่า ไปถามนายสรศักดิ์บอกไม่รู้เรื่องไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
สุดท้ายไล่ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเจอเสื้อเจอเข็มขัด ค่ะ
เจออาวุธอะไรที่ใช้ก่อเหตุ ผู้ต้องหาก็สารภาพหมดนะฮะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวฟังนะครับที่ผู้ต้องหาสารภาพให้การเอาไว้
คิดอะไรที่ทำ ก็แค่อยากได้เงินนะครับผม แค่อยากได้เงิน แล้วทำไมถึงฟัน
แค้นอะไรเข้ามาก่อนวะ ผมเสียใจมากครับที่ผมทำลงไป ไม่ตั้งใจทำให้ อาการเป็นอย่างนี้ครับ อืมอืมอืม เขาบอกเขาอยากได้เงินแค่เหวี่ยงเฉยๆไม่ได้ฟัน

ก็คือเรื่องพยายามชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ

แต่ว่าแพทย์ผ่าตัดให้แล้วเย็บต่อแผลที่ข้อมือให้แล้วค่ะ